เมื่อวานนี้เอาชนะฟิลิปปินส์ไปตามคาดนะครับ
ในศึกอาเซียนกลางปีนะครับก็ถือว่าเป็นการลองทีมก่อนไป
แข่งขันรายการสำคัญอย่างศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในปลายเดือนนี้นะครับ
หกคนแรกเมื่อวานนี้ครับ ก็ส่งตัวหลักผสมสำรอง
นำโดยวิภาวีสีทองนะครับพรพันธ์เกิดปราศศิภาพรจันทวิสูตร
วัชริยานนท์แจ่มพิมพิชยากกรำแก้วกัลยากมุลทาลา
แล้วก็มีปิยนุษแป้นน้อยเป็นตัวรับอิสระนะครับ
ผลการแข่งขันก็ตามคาดครับไทยชนะสามเซตรวดนะครับ
ต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง แล้วก็ยี่สิบห้าต่อสิบสองนะครับ
พิมพิชยากกรำทำแต้มสูงสุดสิบเจ็ดแต้ม
นัดต่อไปก็จะเจอกับอินโดนีเซียเย็นวันนี้นะครับ

หลังเกมทางโค้ชด่วนผลบอกนะครับว่า
ผลงานของทีมโดยรวมเนี่ยถือว่าพอกันนะครับ

รวมๆแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอใช้นะครับ

เพราะมีหลายกระบวนการที่จะเอามาตัดสิน
แล้วก็นำ ข้อผิดพลาดนะครับ
ไปต่อยอดสู่ศึกชิงแชมป์โลกต่อไปครับ

คือพอกันครับทุกคนพอกัน

เราอยากให้นักกีฬาที่จะต้องทดสอบนะครับ
แสดงขีดความสามารถในวันนี้ให้มากขึ้นนะครับ
แต่ว่าเป็นจังหวะบางจังหวะที่เราต้อง
ให้ผู้เล่นหลักลองไปสัมผัสเกมด้วยครับผม

เพราะว่าในจำนวนที่เราจะวัด
มันมีหลายหลายกระบวนการนะครับ

แล้วก็ให้ข้อมูลเพื่อให้เขาปรับปรุงในวันรุ่งขึ้นครับผม

อย่างพรพันธ์เกิดปาดกัปตันทีมนะครับ
บอกว่าชัยชนะนัดนี้ก็เป็นไปตามที่หวังไว้นะครับ
ก็เสียไปให้ฟิลิปปินส์หนึ่งเซตนะครับ
วันนี้เก็บมาได้ในสามเซตรวดก็ถือว่าโอเค

บอกว่าทีมได้ศึกษาเกมกับอินโดนีเซียเอาไว้แล้วครับ
ค่ะก็ยังมีเรื่องเล็กน้อยค่ะเรื่องของการสื่อสารอะไรแบบนี้ค่ะเราก็ต้องกลับไปแก้ไขแล้วก็พรุ่งนี้เราจะเจอกับอินโดแล้วก็
ต้องศึกษาเกมเขาด้วยค่ะว่าเขาเล่นเป็นยังไง ก็ยังมีสองตัวหลักนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิง

ดาวนึกแจ้งแล้วก็ชัชชุออนโมกศรี